ค่ะคุณภาคภูมิคุณเขมมาสอนค่ะตอนนี้นะคะดิฉันได้ขยับมาอยู่ตรง
ใต้ทางด่วนที่เป็นแยกดินแดงแล้วนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
มีการประกาศแล้วก็มีการเดินตีวงล้อมมาจากทางฝั่งถนนวิภาวดีนะคะ
ที่จะมุ่งหน้ามาทางแยกดินแดงนะคะตอนนี้เนี่ยภาพที่เราเห็นนะ
ตอนนี้นะคะกำลังตำรวจควบคุมฝุงชนจำนวนมากเลยค่ะ
คุณเขมสอนคุณภาคภูมิค่ะที่เดินมาจากทางฝั่งถนนวิภาวดี
แล้วก็จะมุ่งหน้ามาทางแยกดินแดงนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
มีกำลังตำรวจควบคุมฝุงชนแล้วก็ตำรวจอ่า
ตะเวนชายแดนนะคะอีกชุดหนึ่งนะคะเดินมาทางถนน ที่มุ่งหน้ามาจาก
หน้าสำนักงานปปศค่ะมาสมทบกันนะคะ
ตรงบริเวณแยกดินแดงที่จะมุ่งหน้าถนนพระรามเก้า
ที่จะมุ่งหน้าไปทางแฟลต์ดินแดงนะคะแล้วก็มีการเคลียร์พื้นที่
ค่ะตอนนี้นะคะตำรวจนะคะมีการประกาศนะคะ
ให้สื่อมวลชนนะคะไปขยับไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัย
เนื่องจากว่าจุดที่มีการปฏิบัติหน้าที่นะตอนนี้นะคะ
เป็นพื้นที่ที่ตำรวจสามารถที่จะควบคุม
แล้วก็เป็นพื้นที่ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อ่าถอยแนวออกไปนะคะแต่ว่ากำลังตำรวจเนี่ยค่ะ
คุณภาคภูมิคุณเขมมาสอนค่ะมาสมทบกันเป็นจำนวนมากเลย
ดูเหมือนว่าเสียงต่างจะค่อยเงียบลงนะฮะ
เสียงปึงปังปึงปังต่างก่อนหน้านี้คุณสิริวัล
ใช่ค่ะเสียงการจุดพลุไฟนะคะ
หรือการโยนประทัดมาจากทางฝั่งตรงข้ามกับทางตำรวจนะคะ

เนื่องจากว่าตำรวจได้มีการสมทบกำลังกันนะคะ
เพิ่มมาเสริมกำลังกันทั้งแนวจากถนนวิภาวดี
แล้วก็จากทางถนนที่มุ่งหน้ามาจากสำนักงานปปศ
มารวมกันตรงแยกดินแดงแล้วก็มุ่งหน้า
ไปทางถนนประชาสงเคราะห์เป็นจำนวนมากเลยค่ะคุณภาคภูมิ
ตอนนี้เนี่ยพื้นที่โดยรอบสถานการณ์
จากก่อนหน้านี้มีกลุ่มผู้ชุมนุมประปรายอยู่
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นพื้นที่ที่มีกำลังตำรวจ
คุมฝุงชนอยู่กันเต็มพื้นที่เลยค่ะ
คุณสิริวัลฮะเราเห็นไฟอะไรส่องขึ้นไปบนตึกตรงนั้น
ทางตำรวจนะคะส่องไฟขึ้นไปทางบนแฟลตนะคะ
เนื่องจากว่ามันมีเสียงดังเท่าที่เมื่อสักครู่นี้
ที่ฉันได้ยินเนี่ยมันมีเสียงดังลงมาจากข้างบนนะคะตำรวจเนี่ย
เลยส่องไฟขึ้นไปบนอาคารสูงอะค่ะอืมค่ะ

ขอบคุณช่างภาพมากเลยที่ซูมไปเมื่อสักครู่นี้ดีแล้วค่ะ

คุณสิริวัลบอกว่าคือจุดที่เหลี่ยมดินแดงเนี่ยสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ย
คือจะไม่มีกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วจะมีแต่เจ้าหน้าที่
ช่างภาพคะถ้าแพนภาพไปทางขวาหน่อย

มุมไกลจะเห็นว่าทางฝั่งไกลอะค่ะมันจะมี
เลเซอร์เขียวเหมือนที่เราเห็นมาอย่างต่อเนื่อง

ก็คือจะยังมีกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ด้านหลังแนวของเจ้าหน้าที่ไปค่ะคุณสิริวัลค่ะ
คุณเขมสอนค่ะการส่องเลเซอร์ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เป็นการส่องไปในจุดที่มีความสงสัย
ว่าจะมีเหตุการณ์ผิดปกติอยู่หรือไม่
เนื่องจากว่าตอนนี้แม้ว่าทางกลุ่มมวลชนจะถอยร่นออกไป
แต่ว่าก็ยังมีการรวมกันอยู่นะคะ
จึงใช้สัญญาณไฟเลเซอร์สีเขียวส่องไปข้างหน้า
เพื่อเป็นการนำทางนะคะแล้วก็เป็นการส่งสัญญาณ

ให้เห็นในระยะที่มีการส่องไฟไป
ว่ามีอันตรายหรือว่ามีใครแอบแฝงอยู่หรือเปล่าค่ะ

ลคือจุดที่คุณสิริวัลอยู่ค่อนข้างจะโล่งไม่มีผู้ชุมนุมแต่ภาพไกลไกล

ตอนนี้เนี่ยดิฉันได้ขยับขึ้นมาในมุมที่สามารถมองเห็นด้วยสายตาค่ะ
จะเห็นมีการส่องสัญญาณไฟเลเซอร์สีเขียว
แล้วก็มีควันลอยขึ้นมานะคะ
แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยก็จะเห็นแสงไฟนะคะ
น่าจะเป็นแสงไฟจากรถจักรยานยนต์ของกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ

แต่ว่ากำลังตำรวจควบคุมฝุงชนเนี่ยก็ค่อนข้างมากนะคะ

งั้นหมายความว่ากลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่ไกลตรงนั้นนะคะ
คุณผู้ชมดูภาพนะคะที่มีแสงไฟอยู่
หมายความว่าก็ต้องเผชิญหน้าอยู่กับเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนเลยใช่ไหมคะ

ยังมีการเผชิญหน้าอยู่ณขณะนี้นะคะคุณเขมมาสอน
จากการได้ยินเสียงประทัดที่ดังปั้งเป็นระยะนะคะ
แต่ว่าไม่ได้ดังติดกันแบบถี่นะคะ

รวมถึงมีการส่องสัญญาณไฟเลเซอร์
ส่องสาดไปทั่วเลยนะคะทั้งแนวหน้าแนวด้านข้าง
ที่อยู่ทางด้านแฟลต์แล้วก็ทางใต้สะพาน
แล้วก็ส่องย้อนกลับมาทางกลุ่มผู้
กลุ่มตำรวจควบคุมฝุงชนที่มีการเคลียร์พื้นที่
อยู่ตรงใจกลางแยกดินแดงเลยค่ะคุณเขมมาสอนค่ะ
แสงเลเซอร์นี่เป็นจากฝั่งไหนฮะสีเขียวเนี่ยครับ
ผู้ชุมนุมหรือเจ้าหน้าที่ จากทางฝั่งตำรวจค่ะ
ทางทางตำรวจค่ะคุณภาคภูมิค่ะ
เท่าที่ดิฉัน มองด้วยสายตาในระยะประมาณสักสามร้อยเมตรนี้นะคะ
ที่เห็นเนี่ยค่ะแล้วก็จะเห็นกลุ่มควันสีขาวลอยขึ้นมา
แล้วก็จะเห็นแสงไฟจากรถนะคะมีทั้งสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ
ที่ส่องมาทางสวนทางกับทางตำรวจควบคุมฝุงชนนะคะ
ค่ะคุณสิริวัลอยู่ด้วยกันก่อนนะคะถือสายเอาไว้
หากมีความเคลื่อนไหวตรงนั้นเดี๋ยวจะขอคุยด้วยเพิ่มเติมภาพซ้ายมือ

คุณผู้ชมคะภาพขวามือของคุณสิริวัลใช่ไหมคะ
จุดไกลถ้าจะให้เห็นมันใกล้ขึ้นเนี่ยก็คือภาพซ้าย
คุณภูริพัฒน์บุญนินอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวจะรายงานเพิ่มเติมคุณภูริพัฒน์เชิญค่ะ
ครับคุณเขมสอนครับณจนถึงขณะนี้
เราเดินทางมาสู่ใกล้เคียงกับแยกประชาสงเคราะห์แล้วนะครับ
เนื่องจากทางกลุ่มมวลชนนั้นถูกตำรวจควบคุมฝุงชน
ขอคืนพื้นที่จนมาถอยร่นมาอยู่ตรงบริเวณแยกประชาสงเคราะห์

ทางกลุ่มมวลชนนั้นก็ยังมีการตอบโต้กับกับทางตำรวจอยู่อย่างต่อเนื่อง
ทั้งการฉายแสงเลเซอร์เข้ามาใส่
โดยการจุดประทัดเข้ามาใส่กันกลุ่มมวลชนนั่นเองนะครับ
ถ้าจนถึงขณะนี้น่าจะมีคนได้รับบาดเจ็บครับคุณผู้ชมครับ
มีการขอทางเพื่อที่จะให้รถพยาบาลนั้นนำไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
ลักษณะนี้นะครับทางตำรวจควบคุมฝุงชนนั้นก็ต้องถอยร่นออกมา
เพื่อที่จะให้ทางรถพยาบาลนั้นสามารถนำไปส่งโรงพยาบาลได้
ต้องบอกแบบนี้ครับว่าทางตำรวจควบคุมฝุงชนนั้นไม่ได้เดินไม่ได้เดินมาเฉยนะครับ
แต่มีการยิงกระสุนยางมีการยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่กลุ่มมวลชน
ที่อยู่บริเวณแยกประชาสงเคราะห์ด้วยเพื่อที่จะต้องการให้สลายการชุมนุมให้ได้เร็วที่สุด
แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถควบคุมพื้นที่บริเวณจุดนั้นได้นะครับ
เนื่องจากว่ายังมีอีกกลุ่มมวลชนอีกหลายกลุ่มที่กระจายอยู่เต็มพื้นที่แฟลต์ดินแดง
ไม่ว่าจะเป็นอยู่ด้านในภายในแฟลต์ดินแดงเอง
รวมไปถึงอยู่ฝั่งของกระทรวงแรงงานก็มีกลุ่มมวลชนที่แฝงตัวอยู่บริเวณจุดนั้นด้วย
หน้าจอหน่อยครับ ควันที่เราเห็นนะตอนนี้เป็นควันที่เกิดขึ้นจากควันพลุที่มีการจุดขึ้นมาครับนอกเหนือจากควันพลุแล้ว

ขอให้ออกจากพื้นที่ก่อนนะฮะนอกเหนือจากการได้ยินเสียงแล้ว
คุณผู้ชมครับยังมีการยิงระดมยิงด้วยกระสุนยางที่เราสังเกตเห็นนะครับแล้วค่อนข้าง
คุ้นชินแล้วเพราะว่าเราได้ยินมาตลอดตั้งแต่การทำข่าวมาเสียง
กระสุนยางที่ระดมยิงใส่กลุ่มมวลชนที่อยู่ตรงหน้า
ณตอนนี้พื้นที่บริเวณตรงนี้เต็มไปด้วยตำรวจควบคุมฝุงชน
จำนวนหลายกองร้อยครับคุณภาคภูมิครับ

เนื่องจากที่ต้องการที่จะเอาพื้นที่นี้คืนจากกลุ่มมวลชน
ตอนนี้สามารถถอยร่นไปได้แค่เพียงแยกประชาสงเคราะห์เท่านั้นครับคุณภาคภูมิครับ
ค่ะหมายความว่าตอนนี้หยุดอยู่แค่ตรงนี้และกลุ่มมวลชนไม่ได้ถอยต่อใช่ไหมคะ
กลุ่มมวลชนก็ยังด่าหน้าอยู่บริเวณจุดนั้นเพื่อที่จะรอการตอบโต้กับกัปตันตำรวจอยู่ครับคุณเขมสอนครับ
นั่นเองค่อนข้างที่จะไม่พอใจการทำงานของตำรวจ
ก็ตะโกนลงมาจากทางแฟลต์ดินแดงที่จะตอบโต้กับทางตำรวจ
ไม่ว่าจะเป็นอยากให้ตำรวจนั้นออกไปจากพื้นที่โดยเร็วหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะฮะ
นี่ครับลักษณะแบบนี้ที่ทางชาวบ้านเขาอยู่บริเวณพื้นที่นี้เสียง
ส่งเสียงสะท้อนกลับลงมาให้ทางตำรวจที่อยู่พื้นที่นี้นั่นเองครับ

ขอบคุณช่างภาพด้วยที่แพนภาพไปเมื่อสักครู่นี้
เดี๋ยวไปดูจุดคุณสิริวัลหน่อยนะฮะ

ตอนนี้คือพื้นที่ดินแดงก็เป็นความตรึงเครียดตรงนี้อยู่
ก็คือเจ้าหน้าที่พยายามกระชับเข้าไปนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ทางผู้ชุมนุมก็ยังไม่ได้ถอยร่นออกไปทั้งหมดนะฮะ
ยังมีบางส่วนที่อยู่ในพื้นที่แถวแยกดินแดงอยู่นะฮะ
คุณสิริวัณรักษัตริย์นะครับผู้สื่อข่าวของเราก็อยู่จุดตรงนี้เหมือนกันนะครับ

ส่วนคุณภูริพัฒน์นะครับก็จะอยู่จุดใกล้กันนี่แหละฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะระหว่างรอเสียงจากผู้สื่อข่าวเราก็จะได้ยินเสียงดังต่อเนื่องเป็นระยะระยะนะคะ

ใช่ค่ะ เห็นเจ้าหน้าที่ควบคุมฝุงชนจำนวนเยอะนะคะ

ได้ยินนะพี่กรแต่ว่าในสตู

เห็นไหมคะมีควันมีไฟเลเซอร์และภาพขวามืออย่างที่คุณสิริวัลรายงานไปตั้งแต่ต้นว่า
ไปไกลที่เห็นควันที่เห็นแสงสีเขียวแล้วก็เห็นแสงไฟค่ะ
ก็คือกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ที่จุดดังกล่าวคุณสิริวัลคะ
กลับมาตรงจุดแยกดินแดงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตอนนี้เนี่ยก็ยังมีสถานการณ์และมีเหตุการณ์เกิดขึ้นตลอดนะคะ
เนื่องจากว่ามีน่าจะมีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนนะคะ
มีการตะโกนเข้ามา ทางฝั่งเจ้าหน้าที่ค่ะ
แล้วก็ตำรวจเนี่ยได้เดินตระเวนโดยรอบนะคะพื้นที่แยกดินแดง
เพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่แล้วก็จะเช็คความเรียบร้อย
ว่ายังมีกลุ่มผู้ชุมนุมหรือบุคคลอื่นแอบแฝงอยู่นะคะ
แล้วก็มีการส่องไฟค่ะส่องไฟเลเซอร์สีเขียว
แล้วก็ไฟสัญญาณที่เป็นเหมือนไฟฉาย
จากกล้องนี้นะคะที่เห็นเนี่ยสัญญาณอ่า
ไฟเลเซอร์สีเขียวก็มีการเดินตระเวนนะคะ

เพื่อเช็คความเรียบร้อยที่จะเร่งเคลียร์พื้นที่ค่ะ

เห็นเจ้าหน้าที่ควบคุมฝุงชนที่ยืนเรียงแถวอยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่ควบคุมฝุงชนมีความพยายามที่จะเคลื่อนแถวขยับเข้าไปกระชับมากขึ้น
กระชับมากขึ้นไหมคะหรือว่าณตอนนี้คือหยุดอยู่ที่จุดนี้ก่อน
คือเท่าที่ดูจากการขยับนะคะการเคลื่อนไหวของกำลังตำรวจควบคุมฝุงชน
ขณะนี้เนี่ยก็ยังมีการเดินข้ามไปมาทั้งสองฝั่งนะคะ
แล้วก็มีการประกาศนะคะให้ตำรวจคอฝเตรียมความพร้อม
เพื่อที่จะเดินไปข้างหน้านะคะคุณเขมสอนค่ะมีการประกาศแล้วนะคะ
เพื่อที่จะดันกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มที่เราเห็นไกลเนี่ยค่ะ
น่าจะเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะคะกลุ่มใหญ่ที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ย
ให้ได้แตกกระจายจากตรงนั้นไม่มีการรวมตัวกันนะคะ
ถอยขยับออกไปแต่ว่าทางด้านตรงแยกดินแดงตรงใจกลาง
ตำรวจก็เริ่มที่จะนั่งพักผ่อนกันแล้วนะคะ
เนื่องจากว่าได้เคลียร์พื้นที่บางส่วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เข้าไปตรวจราตามซอยต่างนะคะ
ซอยที่จะมุ่งหน้าไปทางถนนราชปารพนะคะ
ตำรวจเนี่ยก็มีการเดินเข้าไปเคลียร์นะคะ
ไปดูใต้ทางด่วนว่ามีความเรียบร้อย
หรือว่ามีใครแอบแฝงซ่อนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าอะค่ะ
เพราะว่าจุดไกลก็ยังเห็นมีควัน
มีอะไรต่อเนื่องเลยนะคะแล้วก็เห็นแสงไฟ
คือจุดตรงนั้นเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมที่ใช้รถจักรยานยนต์ถูกต้องไหมคะ

จุดนั้นเนี่ยน่าจะเป็นจุดเดียวนะตอนนี้นะคะ
ณเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงณเวลานี้นะคะ
จุดนั้นน่าจะเป็นจุดเดียวที่มีกลุ่มผู้ชุมนุม
ยังคงรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะ ต่อต้านกับทางกำลัง
ของตำรวจควบคุมฝุงชนที่มีการตั้งแถวอยู่อะค่ะอืม
สิริวัลฮะลักษณะการการรวมตัวกันในช่วงเวลา
ลักษณะแบบนี้เนี่ยทางผู้ชุมนุมเขาจะฟังจากแกนนำคนไหน
หรือว่าจะฟังจากใครหรือว่าบอกกันต่อเป็นทอด

เท่าที่ฟังเท่าที่สังเกตนะคะจะตั้งแต่ตอนตอนช่วงเย็น

ก็จะมีการตะโกนบอกกันต่อนะคะว่าเดินหน้าหรือว่าจะขยับ
เป็นการสั่งใครก็ได้ค่ะที่เห็นในระยะที่สามารถจะสั่งการได้
ก็จะมีการตะโกนแล้วก็บอกสัญญาณกันนะคะ
แต่จะไม่มีแกนนำนะคะทุกคนเนี่ยสามารถตะโกนหรือว่าบอกกล่าวกันได้อะค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ไม่แน่ใจว่า
สถานการณ์จะไปจบสิ้นตอนไหนอะไรยังไง
เอาเป็นว่าตรงนี้เนี่ยผู้ชุมนุมเขาก็ยังไม่ถอย
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็โอบกระชับพื้นที่เข้ามา
นัดตรงจุดตรงนี้นะฮะเดี๋ยวดู

เดี๋ยวสลับไปที่คุณภูริพัฒน์นิดนึงค่ะ
คุณภูริพัฒน์คือภาพฝั่งซ้ายมือนะคะ
รายงานได้เลยค่ะสถานการณ์ตรงนั้นเป็นยังไงนะคะ
ณตอนนี้สถานการณ์ตรงนี้ค่อนข้างที่จะสงบลงชั่วคราวนะครับ
ไม่มีการยิงสวนกลับมากันแล้วนะฮะ
แต่แบบนี้ครับเมื่อสักครู่เนี่ยตำรวจพูดขึ้นไปบนยังแฟลต์ดินแดงครับว่า
ขอให้ประชาชนที่อยู่แฟลต์ดินแดงเนี่ยกลับเข้าไปภายในห้อง
ไม่งั้นเนี่ยจะถือว่าคนที่อยู่ภายในแฟลต์ดินแดงเนี่ย
โยนลูกแก้วลงมาใส่ทางตำรวจนั่นเองนะครับ
ทำให้ทางคนที่อยู่ภายในแฟลต์ดินแดงเนี่ยค่อนข้างไม่พอใจครับ
คุณเขมสอนครับมีการตะโกนด่าใส่กับตำรวจลงมานะฮะ
เพราะว่าทางคนที่อยู่ในแฟลตเนี่ยก็ไม่พอ
ต้องบอกว่าต้องทางคนที่อยู่ในแฟลตเนี่ยก็ค่อนข้างมีความมีอารมณ์ที่เห็นทั้งกลุ่มมวลชน
ขออภัยครับทางกลุ่มควบคุมฝูงชนเนี่ย ยิงกระสุนยางยิงแก๊สน้ำตาใส่ทางกลุ่มมวลชนนะครับ
และทางให้ทางตำรวจเนี่ยก็ต้องมีมาตรการตอบโต้กลับไป
เหนือจากการที่จะพูดอยู่บริเวณถนนแล้ว
ยังมีการกระจายกำลังเข้าไปตรวจอยู่บริเวณด้านล่างของแฟลตอีกนะครับว่า
มีมวลชนที่คอยแฝงอยู่บริเวณพื้นที่นั้นหรือไม่อย่างไรนะครับ
ค่ะยังเห็นภาพคนที่อยู่ที่แฟลตค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ครับเดี๋ยวตอนนี้นะฮะทางกลุ่มของควบคุมฝุงชนเนี่ย
พยายามที่จะเดินเข้าไปให้ใกล้ไปยังแยกประชาสงเคราะห์ให้ได้มากที่สุดครับ
เพราะว่าทางกลุ่มมวลชนนั้นอยู่บริเวณจุดนั้นมากพอสมควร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

ถูกต้องครับตรงนั้นเนี่ยทางตำรวจนั้นสามารถ
ควบคุมสถานการณ์ได้เรียบร้อยแบบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับไม่มีกลุ่มมวลชน
ไม่มีใครที่อยู่บริเวณจุดนั้นแล้ว
แต่ทางกลุ่มของตำรวจคอฝเนี่ย
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับจะมีการตั้งแนวอยู่บริเวณใต้สะพานลอยตรงนี้
ก่อนหน้านี้หันหน้ามุ่งหน้าไปทาง แยกประชาสงเคราะห์นะครับ
ตอนนี้เนี่ยหันหน้ามาทางแยกดินแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่บริเวณตรงนี้เนี่ยไม่มีใครแล้วนะครับ
มีแต่สื่อมวลชนที่อยู่บริเวณจุดนี้
แล้วก็มีชาวบ้านที่อยู่บนแฟลต์ดินแดงนั้นที่ลงมาสังเกตการณ์ด้านล่างครับคุณเข็มมาสอนครับ

ช่างภาพของคุณภูริพัฒน์กำลังถ่ายภาพขึ้นไปบนสะพานลอย
บนสะพานลอยคุณภูริพัฒน์เงยหน้ามองนิดนึง
ครับตำรวจควบคุมฝุงชนอยู่บริเวณข้างบนสะพานลอยครับ
เพื่อที่จะขึ้นไปสังเกตการณ์บริเวณพื้นที่มุมสูง
ว่านอกเหนือจากบริเวณจุดนี้แล้วมีใครที่แฝงตัวอยู่บริเวณจุดนี้ด้วยหรือไม่

ยังคงมีทางกลุ่มมวลชนนั้นก็ยังมีการยิงพลุมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการยิงพลุหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ย
ทางตำรวจก็จะมีการยิงกระสุนยางยิงแก๊สน้ำตาสวนกลับไป
ทำให้พื้นที่ตรงนี้เวลาลมพัดมาเนี่ยนะฮะ
จะมีสารเคมีทำให้แสบผิวแสบตา
และทำให้ชาวบ้านที่อยู่แฟลต์ดินแดงเนี่ยได้รับผลกระทบด้วยนั่นเองครับคุณเขมสอนครับ
ตอนนี้ชาวบ้านที่แฟลต์ดินแดงยังออกมาที่หน้าห้องของตัวเองไหมคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ประกาศว่าให้กลับเข้าไปในห้องพักค่ะ
ตอนนี้แต่ละคนก็ออกมาสังเกตการณ์อยู่บริเวณด้านหน้าห้องนะครับคุณเขมมาสอนครับ
ไม่มีใครที่จะเข้าไปดูในภายในห้องได้เลยครับ
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็รอลุ้นการปฏิบัติการของตำรวจว่าจะทำยังไงกับกลุ่มผู้ชุมนุม
ณตอนนี้จะเห็นได้นะครับว่ามีกลุ่มคนบางส่วนเนี่ยก็พนักงานเป็นพนักงานของ ร้านสะดวกซื้อนะครับ
ยังไม่แน่ใจว่าจะสามารถใช้เส้นทางใดในการกลับบ้านได้
เพราะว่าทางตำรวจนั้นมีการปิดพื้นที่ไว้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็มีการถามทางกลุ่มสื่อมวลชนว่าตรงไหนสามารถใช้พื้นที่ได้บ้าง
เพราะว่านี่ก็ใกล้เวลาที่จะเคอร์ฟิลล์แล้วครับคุณภาคภูมิครับ
น้องก็เลิกงานสองทุ่มพอดีเดี๋ยวสามทุ่มต้องเคอร์ฟิลล์
เดี๋ยวดูทางฝั่งคุณสิริวัลอีกสักครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
ความเคลื่อนไหวตรงดินแดงนะครับ คุณสิริวัลลักษัตริย์นะครับ
คุณสิริวัลครับ ค่ะค่ะคุณภาคภูมิค่ะ ครับ
ตอนนี้อยู่จุดไหนครับคุณสิริวัล จุดดินแดง
ของทางแยกดินแดงค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย
ทางใต้ทางด่วนที่จะมุ่งหน้าไปทางแยกราชปารถนะคะ

ตะโกนออกมานะคะ ของทาง
มวลชนที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะแล้วก็ตำรวจเนี่ย
ได้ เดินเข้าไปดูนะคะพร้อมกับมีการ
เตรียมความพร้อมของการยกลำ ปืนที่จะใช้ในการเตรียมความพร้อมในการยิง กระสุนยางหรือว่าแก๊สน้ำตาค่ะ
และนี่เป็นภาพที่ดิฉันเดินเข้ามานะคะจากมุมมุมที่ทางกล้องของเราที่ได้มีการขึ้นภาพณขณะนี้ค่ะ
แต่ว่าดิฉันเนี่ยได้เดินฉีกมาอีกอีกทางด้านหนึ่งประกอบกับว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะมีเม็ดฝนนะคะ
เริ่มที่จะตกลงมาบ้างแล้วค่ะคุณภาคภูมิค่ะ
ครับ สถานการณ์ณขณะนี้นะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวผู้สื่อข่าวของเรายังเกาะติดอยู่ในพื้นที่นะครับ
ถ้ามีอะไร เร่งด่วนหรือว่ามีสถานการณ์ตึงเครียดมากกว่านี้
เนี่ยเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะให้ดูภาพที่หน้าจอไปด้วย
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะค้างภาพเอาไว้นะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ควบคุมฝุงชนก็ยังคงยืนเป็นแถวเป็นแนว
เพื่อที่ที่จะกระชับพื้นที่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมออกไปจากพื้นที่
แต่ยังไม่สามารถที่จะคลี่คลายได้นะคะ ฝนตกแล้วด้วยครับ
ใช่ฮะก็ยังเหลือปลาปลาอยู่บางส่วนนะครับ